ในวันพรุ่งนี้ เก้า ธันวาคม จะมีกิจกรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง
นั่นก็คือกิจกรรมใบ้อุ่นไอรัก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย
ปั่นออกจากพระราณพระราชวังดุสิต
ไปยังสวนสุขภาพลัดโพนะครับระยะทางไปกลับทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบเก้า กิโลเมตร
ในโอกาสนี้เองไทยรัฐทีวีนะครับได้ร่วมกับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ได้จัดทำกราฟิกเส้นทางการปั่นในกิจกรรมนี้
เพื่ออธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจได้โดยง่ายนะครับ ติดตามได้จากรายงาน
นะครับ อุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
ไบท์อุ่นไอรัก
วันอาทิตย์ที่ เก้า ธันวาคม สองพัน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน
อุ่นไอรัก คลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
จากนั้นจะทรงจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมใบอุ่นไอรัก
ปั่นจักรยานในเส้นทางพระลานพระราชวังดุสิตสวนสุขภาพพลัดโพ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะส่งจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมไบค์อุ่นไอรัก
จากพระหลานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร
ไปยังสวนสุขภาพลัดโพจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วส่งจักรยานวนกลับเส้นทางเดิมมาอย่างจุดเริ่มต้น
รวมระยะทางไปกลับ สามสิบเก้า กิโลเมตร
ขบวนเริ่มปั่นออกจากพระลานพระราชวังดุสิต
จะมุ่งหน้าไปตามถนนราชดำเนินนอก
ต่อเนื่องไปยังถนนราชดำเนินกลาง
ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสรณ์ที่จัดสร้างขึ้น
เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังรำลึกถึงความสามัคคีกลมเกลียวในชาติ
และพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูลของชาติ
ตั้งอยู่กึ่งกลางวงเวียนระหว่างถนนราชดำเนินกลางกับถนนดินสอ
ขบวนเข้าสู่ถนนราชดำเนินในผ่านวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือที่เรียกกันว่าวัดพระแก้ว
สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย
เปรียบดังอัญมณีแห่งรัตนโกสินทร์เป็นที่ประดิษฐาน
พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกฏ
พระคู่บ้านคู่เมืองของแผ่นดินสยาม จากนั้นจะมุ่งหน้าไปยังถนนสนามชัย เลี้ยวเข้าถนนเจร
ผ่านแยกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน

ผ่านวงเวียนใหญ่จุดสำคัญ
เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสวรี
สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
เข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป

มุ่งหน้าสู่สวนสุขภาพและโพ
เที่ยวกลับ กลับรถที่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบเจ็ด

สะพานที่สร้างขึ้นในราชสมัย
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เจ็ด เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ
เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพมหานคร

และเป็นอนุสรรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ผู้ทรงสถาปนากรุงเทพมหานค
ร
ลงสะพานแล้วจะเข้าสู่ถนนจักรเพชร

เนื่องไปยังถนนสนามชัยแทนการใช้ถนนเจริญกรุง
ขบวนจักรยานเข้าสู่ถนนราชดำเนินใน ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินนอก
และขบวนจะสิ้นสุดบริเวณพระลานพระราชวังดุสิต
สถานที่จัดงานอุ่นไอรัก คลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
ตลอดระยะทาง สามสิบเก้า กิโลเมตร จะทรงจักรยานผ่านสายน้ำสำคัญแห่งรัตนโกสินทร์
และคูคลองสำคัญ ยี่สิบเก้า แห่ง เช่น คลองสมเด็จเจ้าพระยา
เดิมทีเรียกคลองสามพระยา ลำคลองเลียบไปกับถนนสมเด็จเจ้าพระยาในปัจจุบัน
คลองบางไส้ไก่เดิมเรียกว่าคลองบางสักกาย
แต่เรียกเพี้ยนตามยุคสมัยจนมาเป็นบางไส้ไก่
คลองดาวคนองเป็นหนึ่งในคลองที่มีปริมาณการสัญจรทางน้ำจำนวนมาก
เพราะสามารถเชื่อมไปคลองต่างอีกหลายเส้น
และไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่อ่าวไทย
น้ำจะไหลออกอ่าวไทยเร็วขึ้นด้วยคลองลัดโพ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดขึ้นเพื่อบรรเทาอุทกภัย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีระยะทางทั้งใกล้ไกลตามลำดับ
ส่วนจุดรายงานตัวของนักปั่นจัดไว้ทั้งหมด เก้า จุด
ประกอบด้วยจุดที่หนึ่งลานคนเมือง
จุดที่สอง สนามม้านางเลิ้ง อี หนึ่ง
จุดที่ สาม สนามม้านางเลิ้ง อี สอง
จุดที่สี่ ท้องสนามหลวง
จุดที่ห้า โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
จุดที่หกใต้สะพานตากศิลป์
จุดที่ เจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
จุดที่ แปด พระประแดงอาเค
และจุดที่ เก้า โกดังสุภนาวากรุ๊ป
ปั่นทุกเส้นทางจะรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ

ตามจุดเริ่มต้นขบวนที่ลงทะเบียนสมัครไว้
หากประชาชนท่านใดประสงค์จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมแห่งประวัติศาสตร์นี้
สามารถไปรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จได้อย่างใกล้ชิด
ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
อุ่นไอรัก คลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ไบอุ่นไอรัก